ถ้าจำกันได้ตั้งแต่ตกเป็นประเด็นมาเนี่ย
แต่พอเมื่อวานนี้เข้าไปให้ปากคำกับตำรวจนานถึงกว่าห้าชั่วโมง
ล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลแล้วนะคะ
หลังจากที่คุณเบนเรสซิ่งได้เข้าให้ปากคำกับตำรวจปราบปรามยาเสพติด
กรณีรถหรูลัมโบกินี่เรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้
ก็มีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลมีเดียเป็นครั้งแรกค่ะ
ก็เป็นการโพสต์เฟซบุ๊ครูปของคุณแพทย์

ของเล่นใหม่แม่หมากับลูกหมาคิดถึงสุดขาดใจ
ซึ่งคุณแพทย์เองก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบด้วยนะคะว่า
คิดถึงด้วยลูกฝากบอกอีกเก้าวันเจอกัน
แฟนคลับของทั้งคู่เห็นแบบนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเยอะเลยค่ะ
และถึงแม้ว่าคุณแม่ใกล้คลอดอย่างคุณแพทย์จะต้องเจอมรสุมชีวิตหลัง
เป็นกิจวัตรประจำวันที่คุณแพทย์จะตื่นเช้าทุกวันมาป้อนข้าวให้กับคุณแม่ของเธอค่ะ
และล่าสุดว่าที่คุณแม่อย่างแพทย์ก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองพร้อมกับรอยยิ้มสดใสภาพนี้นะคะ

ไม่เสียเวลาสร้างรายได้ด้วยการลงคลิปขายครีม